ดูกันก็คือกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐ สู้โควิดค่ะ
ร้านที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้บอกเลยว่าแคบหมูชิดซ้ายไป
เพราะเราจะนำเสนอร้านมันชีนแคปปลาทู

ใช่คุณแคปปลาทูหรือว่าข้าวเกลียบปลาเส้น
หรือว่าภาษาใต้เขาเรียกว่ากรือโป๊ะ
คุณเคยได้ยินใช่ไหมข้าวเกลียบกรือโป๊ะอะ

นั่นแหละค่ะก็คล้ายกับแคปหมูแหละ
แต่เขาทำมาจากปลาทูกรอบอร่อยเป็นแบบขนมขบเคี้ยวก็ได้
แล้วมีประโยชน์เพราะว่าทำจากปลาทูก็คือมีโอเมก้าแคลเซียมและไอโอดีน
ผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานดี
และที่ร้านนี้เขาทอดกันแบบสดใหม่ทุกวันไม่ใช้น้ำมันซ้ำนะคะ
แล้วเขามีถึงสี่รสชาติด้วยกันก็คือรสออริจินัลรสบาร์บีคิว
รสวิงแซ่บและรสโนริสาหร่ายราคาถุงละสามสิบห้าบาท
หรือใครอยากกินหลายถุงสั่งไปเลยสามถุงหนึ่งร้อยบาท

ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อคุณแคปภาพเอาไว้ก่อนนะ
ถ่ายภาพจากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้เลยจ้ะ
เอ้าใครที่จดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านของคุณ

บอกตรงเราอยากจะโปรโมททุกร้านเลยที่คุณผู้ชมส่งมา
แต่อย่างนี้รอวันรอเวลากันหน่อยแล้วกันเนาะ
ถูกต้องแล้วนะคะก็เราอยากจะช่วยโปรโมทและรีวิวสินค้าแบบฟรีๆแบบนี้
เราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันอีกนิดเดียวค่ะ